นเชิงสิทธิ์ฟ้าสีทองครับนักชกในมุมน้ำเงินจากนครราชสีมาครับ
ยกนี้นี่แหละครับ ตอนพักยกนี่พี่ใหญ่อย่างฟ้าสีทอง
ติวหนักเลยครับ สั่งเร่งเครื่องครับ ติวเข้มเลยครับ
และนี่ครับโดนกำปั้นเข้าบริเวณหน้าผากครับโอ้โหหน้าหงายเลยครับ
และวินาทีนี้ครับมาแล้วครับไปฟังคำตัดสินพร้อมลุ้นรางวัลกันครับ คุณผู้ชมครับมวยคู่แรกเดือดขนาดนี้เราไปลุ้นรางวัลพิเศษกันก่อนกับ The Hero Prize สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็ม
เสมอ มวยคู่นี้